วานนี้นะคะเรานำเสนอไปแล้วว่าคุณเจสุปการค่ะ
ลูกชายของพี่เจี๊ยบนะคะกาญจนาพรปลอดภัยคุณผู้ชมเสียชีวิตค่ะ
แล้วก็เมื่อวานนี้ค่ะก็ได้มีพิธีชาปนกิจศพด้วย
ที่วัดธาตุทองสารายี่สิบแปดนั่นเองคุณผู้ชม
ต้องบอกว่างานนี้คือแบบความเศร้าเกาะกลุ่มหัวใจจริงค่ะ
ใช่ค่ะคุณ คือเศร้ามากนะคะตั้งแต่ช่วงบ่าย
เนี่ยค่ะตามภาพที่เห็นเลยค่ะ เหตุการณ์มันกระทันหันนะเนาะ
คือทุกคนช็อกหมดจริงนะคะโดยในช่วงเย็นนะคะ
ก็มีศิลปินดารามาร่วมไว้อะไรกันมากมายเลยค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นอาตู่นพลค่ะพี่ก้องปียะนะคะคุณเข็มรุจิลาคุณพลอยหอวัง
แล้วก็แอรินยุคตทัศน์ค่ะต้องบอกเลยนะคะว่าทุกคนยังอยู่ในอาการเศร้าโศกเสียใจอย่างที่สุดเลยค่ะ
โดยเฉพาะคุณเข็มรุจิลานะคะอดีตคนรักของพี่เจค่ะ
ซึ่งทันทีที่ทราบข่าวนะคะก็โพสต์ข้อความไว้อะไรค่ะ
ตามที่เห็นหน้าจอเลยค่ะบอกว่าสู้ไม่ไหวใช่ไหมหลับให้สบายเป็นดาวส่องสว่างนำทางเราบ้างนะ
ขอบคุณที่ครั้งหนึ่งเราเคยเป็นคนรักของกันและกันแล้วก็ลงวันไว้คุณผู้ชม
ทางด้านพี่เจี๊ยบกาญจนาพรปลอดภัยนะคะคุณแม่ของหนุ่มเจค่ะก็ร่ำให้ตลอดเวลาเลยค่ะเนี่ยค่ะ
ก็คือนำศพเนี่ยค่ะศพเนี่ยรับมาจากโรงพยาบาลก่อนนะคะแล้วก็ไปไว้ที่บ้านพัฒนาการแล้วก็ทำพิธีค่ะ
ก็เลยมาที่วัดช้าหน่อยนะคะ คือคุณผู้ชมบางจังหวะเนี่ยค่ะ คือพี่เจี๊ยบแบบคิดถึงลูกมากอะ
เดินไปกอดที่โลงศพของลูกชายนะคะ แล้วก็เปิดเผยค่ะว่าสาเหตุที่นำร่างของคุณเจมาที่วัดช้าเนี่ย
เพราะว่าไปทำพิธีสวดเรียกวิญญาณที่บ้านก่อน คุณผู้ชมเมื่อกี้ เออโลงอะเกือบล้มลงมา
คนที่วิ่งเข้าไปเร็วสุดคือใครรู้ไหม คุณแม่ คุณแม่คือพี่เจี๊ยบผู้หญิงที่ใส่เสื้อขาวเนี่ยแหละค่ะ
พี่เจี๊ยบเล่าให้ฟังด้วยนะคะว่าลูกชายป่วยด้วยโรคไพโบล่ามาเกือบสองปีแล้วค่ะ
ที่ผ่านมาเนี่ยพยายามรักษาทุกวิถีทางค่ะ ทั้งทานยาทั้งดูแลสุขภาพจิตใจค่ะอืม
แล้วก็เมื่อช่วงวันที่ แปด เมษายนที่ผ่านมาค่ะ พี่เจี๊ยบก็เพิ่งพาลูกชายไปปฏิบัติธรรมที่วัดบ้านโป่ง
จังหวัดราชบุรีนี่แหละค่ะซึ่งลูกก็ไม่มีอาการอะไรเลยนะคะ
ก็ดูแฮปปี้ดีนะคุณผู้ชม ใช่นะคะการสูญเสียครั้งนี้ถือว่าเป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ของครอบครัวจริงๆค่ะ
ขณะที่คุณเจฟค่ะน้องชายคนเล็กนะคะบอกว่าพี่ชายเนี่ยสู้มานานแล้วค่ะ
โดยพิธีสวดพระพิธรรมของพี่เจนะคะก็จะมีทั้งหมดสามวันด้วยกันค่ะ
แล้วก็จะมีพิธีชาปนกิจในวันจันทร์ที่จะถึงนี้ค่ะ
ไปฟังเสียงพี่เจี๊ยบแล้วก็พี่เจี๊ยบหน่อยค่ะ
ก่อนที่จะมาบ้านเนี้ย ไปอยู่กับแม่ตั้งแต่วันที่แปดวันที่แปด ใช่ ใช่ค่ะคือมันไม่มีอะไรบอกเลยอะ สงกรานต์ที่บอกไป ปฏิบัติธรรม
อันนี้มันวิบมาก็วิบเลยอะค่ะ ก็เป็นความเสียใจ ครั้งใหญ่เลยค่ะสำหรับครอบครัว
ยายเพิ่งจากไปได้สามปีแล้วปีนี้ก็เป็นลูกชายคนกลางค่ะ ทุกคนเสียใจค่ะมาก
คือมันเป็นโรคไบโพล่าก่อน แล้วก็ แล้วก็รักษามาแต่ก็ก็สู้มาเต็มที่แล้ว
ทำให้ทุกอย่างมันแน่นไปหมดตั้งแต่โควิดอะค่ะ
ก็เราก็ช่วยกันทุกอย่างที่เป็นสิ่งที่เขาสร้างขึ้นมา ค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นแบบกระทันหันมากจริง
ใช่ค่ะคนเป็นแม่ไม่สามารถทำใจได้เลยคุณผู้ชม
คือพี่เจี๊ยบเล่าให้ฟังว่าส่วนหนึ่งมาจากเรื่องปัญหาธุรกิจด้วย
เพราะว่าเขาไปลงทุนนะคะช่วงโควิดนะคะทำธุรกิจร้านอาหารแล้วปรากฏว่ามันมันประสบปัญหาเนาะ
เสียดายความสามารถทางด้านดนตรีคุณผู้ชมค่ะ
ถ้าอยู่ต่อนะรับรองว่าได้สร้างผลงานดีนะอีกเยอะอีกมากมายทีเดียว
จริงนะคะ ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวอีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะ